ประเด็นร้อนโต้กันไปโต้กันมานะครับระหว่างทนายหายทองคำ
ก็คือทนายที่ในห้างประจักษ์ชัยแต่งตั้งนะครับให้เป็นทนายในการดูแลเรื่องของคดีอาร์มชุติมา
นะครับกับทางฝั่งของนายอาชียะเรืองรัตนพงศ์
ใช่ คือนายอัจฉริยะเนี่ยคือมาดูแลเรื่องนี้ให้กับอาร์มชุติมา
แล้วก็ยังมีทนายอีกหนึ่งคนที่เข้ามาช่วยเรื่องคดีด้วยก็คือทนายสงการนั่นเองนะคะ
ความคืบหน้าวันนี้เนี่ยน่าจะ มีความคืบหน้าเพราะว่าทางฝั่งของในห้างประจักษ์ชัยเนี่ยครับ
เตรียมแล้วนะคะวันนี้จะฟ้องกลับอาร์มชุติมาแล้วก็ครอบครัวค่ะ
ดูความคืบหน้าในเรื่องนี้กันหน่อยนะคะกับศึกค่ายหายทองคำ
ที่เขาเป็นประเด็นพาดหัวว่าดราม่าหายแตกระหว่างนักร้องนักแต่งเพลงสาวอาร์มชุติมา
แล้วก็นายห้างหายทองคำเรคคอร์ดในห้างประจักษ์ชัยเนี่ยนะคะ
เป็นกระแสต่อเนื่องค่ะ เพราะว่าทางด้านฝั่งทนายฝั่งอาร์มชุติมาเนี่ย
เดินหน้าต่อสู้คดีเรื่องของสัญญาเป็นโมคิยะ
รัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม รวมถึงทนายสงกรานต์เนี่ย
ออกตัวจะให้ความช่วยเหลือบอกว่าตอนที่เซ็นสัญญาไปเนี่ย
ทำสัญญาไปเนี่ยอาร์มชุติมาอายุ สิบหก สิบเจ็ด เอง
แล้วพ่อแม่ที่เซ็นไปด้วยก็ไม่ได้รู้เรื่องข้อกฎหมาย
ทีนี้คุณผู้ชมวันก่อนเนี่ยนะคะ
ทางด้านในห้างประจักรชัยมีการโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว
แล้วก็เช็คอินขณะที่เดินทางไปท่ากาศยานอุบลรัชธานี
แล้วก็ระบุว่ามาคุยงานกับเพื่อน
ทนายบุญถาวรมวยจะได้ถูกคู่
นี่แหละค่ะก็มีการบอกด้วยนะ
ว่าได้ตั้งทนายบุญถาวรปัญญามณีโชธ
เป็นทนายค่ายหายทองคำอย่างเป็นทางการ
ทนายคนนี้ก็ปากคอ
หมายถึงว่าพูดจาชัดเจนเหมือนกันนะโต้ตอบนายสงกราเออขออภัย
โต้ตอบนาย อาชิริยะอัจฉริยะ

ใช่เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ฟังกัน
แต่เขาเขียนแฮชแท็กด้วยนะว่าวันจันทร์เจอกัน

เพื่อรักษากติกามารยาทของวงการเพลง
ไม่ใช่แค่อัปเดตอย่างเดียวนะทางด้านในห้าง

ก็มีการพูดกรณีที่ก่อนหน้านี้

ว่าเดี๋ยวจะจับลำไยหายทองคำเหมือนกัน
ถ้าเกิดว่าขึ้นไปร้องเพลงผู้สาวขาเลาะเมื่อไหร่
เพราะว่าอะไรเพลงนี้ใครแต่งคะ
ครับ อาร์มชุติมาแต่ง อาร์ม ชุติมาแต่งเออแล้วก็บอกว่าจะทำเหมือนกันเลย
กับที่ในห้างเคยทำกับอาร์มชุติมาก่อนหน้านี้
เรื่องราวนี้เนี่ยนะคะทนายบุญถาวรบอกว่า
เพลงนี้เป็นเพลงที่ในห้างประจักรชัย
ซื้อลิขสิทธิ์มาอย่างถูกต้องแล้ว
ก็บอกว่ามีหลักฐานมีเอกสารด้วยนะ
บอกว่าน้องอาร์มชุติมาคนแต่งเพลงนี้
แต่ก็มีหลักฐานชัดเจนว่าโอนสิทธิ์เพลงให้กับประจักรชัยแล้ว

ก็ถือว่าเยอะแล้วขายและโอนเพลงนี้แล้วนะครับ
ลูกน้องผมแต่งเพลงขายได้ สามพัน บาทเอง
นี่แหละแล้วก็บอกว่าณตอนนั้นเนี่ย

แล้วพอเพลงดังเนี่ยจะมาเรียกร้องอะไรก็ไม่ได้แบบนี้นะคะ
ทีนี้เขาบอกด้วยบอกว่าจู่เนี่ย
จะมาแจ้งจับลำไยหายทองคำโดยการมาเปรียบเทียบกันแบบนี้ทำไม่ได้
ขอถามหน่อยเถอะว่าใช้กฎหมายฉบับไหนจะมาจับกลุ่ม
ในเรื่องนี้ ทนายบุญถาวรบอกแบบนี้เลยนะ จะจับก็จับเลย ไม่ต้องขู่ อย่าพล่ามนะ ขอไปไลฟ์สดพูดแบบนี้เลยนะคือท้า กันไปท้ากันมาแหละฮะสอง ฝ่ายเนี่ยนะครับ อืม เอ อ ใช่ค่ะ ใช่ อีกประเด็นหนึ่งด้วยนะคุณสืบสกุลที่ออกมาพูดว่าสัญญาเนี่ยเป็นโมฆียะ เรื่องนี้ทนายบุญถาวรยืนยันนะคะ ว่าสัญญาที่ทำขึ้นระหว่างกันเนี่ยเป็นสัญญาที่ชอบธรรมตามกฎหมาย ไม่ได้ไปการบังคับให้ยิน
แล้วเดี๋ยววันนี้จะเดินทางไปสารทรัพย์สินทางปัญญา

จะดำเนินคดีจะดำเนินการฟ้องอาร์มชุติมา
แล้วก็พ่อกับแม่ในฐานะที่ละเมิดสัญญาลิขสิทธิ์ด้วย
เอาเดี๋ยวฟังบางช่วงบางตอนของการไลฟ์หน่อยนะคะ
ในกรณีดังกล่าวเมื่อทางอีกฝ่ายหนึ่ง
กล่าวอ้างว่านิติกรรมสัญญาเป็นโมฆียะ ต้องบอกล้างเป็นโมฆะ
เมื่อทางประจักษ์ชัย ไหทองคำซึ่งเป็นเจ้าของ ลิขสิทธิ์เพลง
แล้วก็ลิขสิทธิ์ในตัวศิลปิน ยืนยันว่านิติกรรมดังกล่าว
เป็นนวัตกรรมที่สมบูรณ์ชอบด้วยกฎหมาย
ก็ต้องยื่นฟ้องต่อศาลเพื่อบังคับให้เป็น
อันนี้ไม่ใช่การไลฟ์นะคะเป็นการที่ทีมข่าวของเรา
ไปสอบถามเลยไปถามทนายบุญถาวรเลยนะคะ
ทีนี้มันมีเรื่องของสัญญาจ้างทำภาพยนตร์
ที่นายอัจฉริยะเปิดหลักฐานเป็นคำพิพากษาของศาลเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
เรื่องนี้ค่ะทนายบุญถาวรบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะคะยังไม่ได้รับหมายสารในคดีนี้
จะต้องตรวจสอบข้อได้จริงก่อนว่ามีการบังคับคดีแล้วหรือยัง
โดยจะเดินทางไปยื่นคำร้องขอคัดถ่ายสำเนาเอกสารคดีนี้ใหม่ทั้งหมด
จะเดินทางไปที่ศาลจังหวัดขอนแก่นนะคะ
เพื่อที่จะได้หาช่องทางในการพิจารณาคดีใหม่
พร้อมกับย้ำด้วยบอกว่ากรณีที่มีการมาเปิดหลักฐาน
ผ่านสื่อโซเชียลต่างถือว่ามีความผิดนะ
ฝากไปถึงประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยกรรมด้วยบอกว่า
ที่ประกาศว่าจะไปยึดทรัพย์นั้น
มีเอกสารจดทะเบียนการทวงหนี้ของสภาธนายความถูกต้องตามกฎหมายแล้วหรือยัง
ส่วนคดีความการว่าจ้างทำภาพยนตร์เนี่ยนะคะ
ทนายบุญถาวรบอกว่าเดี๋ยวต้องตรวจสอบข้อได้จริงใหม่ตั้งแต่ต้น
ถ้าเกิดว่าไม่สามารถต่อสู้คดีได้เนี่ย
ก็ได้บอกกับทางในห้างประจักรชัยที่เป็นลูกความเอาไว้นะคะ
ว่าจะต้องไปยอมรับในการชดใช้ค่าเสียหายไป
เขามีการโพสต์ภาพอดีตของอาร์มชุติมา
เพราะว่าก่อนหน้านี้อาร์มชุติมาเคยเปิดใจบอกว่าไม่ได้เรียนต่อ

แล้วที่โพสต์ของในห้างประจักรชัยเอามาโพสต์ข้อมูลเนี่ยนะ
เขาโพสต์เลยเขียนว่าตาสว่างอย่างที่เห็น
เพราะมีเอกสารเป็นใบเชิญผู้ปกครองจากโรงเรียนในจังหวัดบึงกา
เราระบุชื่ออาร์มชุติมาเลย

พร้อมกับภาพสมัยมัธยมเนี่ยนะคะ
นั่งถ่ายรูปคู่กับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ตอนนี้มันเหมือนกับแต่ละฝ่ายก็มีการงัดหลักฐาน

เดี๋ยวรอดูความเคลื่อนไหววันนี้ละกันนะคะ